เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเรื่องที่แม่สอดที่ตาก
ขยายตรงนี้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
มันก็มีคำถามนะว่าโรงพยาบาลแม่สอดยังไหวอยู่ไหม

ทางโรงพยาบาลบอกว่ายังไหวอยู่นะคะ
กับการที่จะรับคนไทยที่จากฝั่งจังหวัดเมียวดีของเมียนมาเนี่ย
ข้ามมาแล้วก็กลับมารักษาตัวที่ฝั่งไทยนั่นเอง

แม่ทัพภาคที่สามก็เตรียมจะลงพื้นที่
นี่เป็นบริเวณเขตชายแดนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
โดยทีมแพทย์สนามโรงพยาบาลแม่สอด
รวมถึงทีมสาธารณสุขอำเภอแม่สอดเนี่ย
ยังทำงานกันหนักอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
จังหวัดตากได้รับการประสานมาจากฝั่งของเมียนมา

ที่คาดว่าน่าจะติดโควิด๑๙
แล้วก็อยากจะมารักษาตัวที่ฝั่งไทย

จังหวัดตากก็ต้องมีการจัดกำลังพลนะคะ

ที่แม่สอดมีทั้งหมดสามชุด
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเจ็ดสิบห้าคน
ใน เจ็ดสิบห้า เนี่ยตรวจเจอโควิด ห้าสิบสอง ราย ก็จะต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแม่สอด
ทีนี้ที่เหลืออีก ยี่สิบสาม รายเนี่ยไม่ได้ติดโควิดก็จริง
แล้วก็ยังมีรายงานด้วยบอกว่าคนไทยในบ่อนกาซิโนเนี่ยติดโควิดอีกจำนวนนึง
แล้วเดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะพลโทอภิเชษซื่อสัตว์แม่ทัพภาคที่สาม
เพื่อที่จะติดตามรับมือกับจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากบ่อนของฝั่งเมียนมาอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ทีมแพทย์สนามโรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยนะก็กำลังรีบประชุมหาแนวทางรับมือเหมือนกัน
เพราะว่าคนไทยจำนวนมากเลยค่ะตอนนี้ต้องการจะข้ามแดนกลับมาฝั่งไทย
อยากจะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอดทีนี้กังวลว่าจะเกิดปัญหาหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่จะเพียงพอไหมเตียงจะเพียงพอไหมแล้วต้องใช้เจ้าหน้าที่
หรือว่าใช้แพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลอื่นในจังหวัดตากมาเสริมกำลังหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะจากการดูยอดผู้ป่วยสะสมของโรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ แปดสิบเจ็ด ราย
รักษาหายแล้ว ยี่สิบสอง ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย แปลว่าตอนนี้ค่ะ ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย หกสิบสี่ ราย
สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยได้ สองร้อยสี่สิบห้า รายนะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล หกสิบสี่ ราย
ดังนั้นจริงยังเพียงพอที่จะรับผู้ป่วยได้อีกเกือบ สองร้อยรายเหมือนกันนะคะครับ